สำหรับสิงโตนำโชคคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ควงเพื่อนสีสุดฮาเลยนะ
แต่ก็ลุ้นกันซะแทบแย่ค่ะว่าล่าสุดนั้นโอ้โหคงจะต้องดับฝันกันไปเลยนะ
เพราะว่าในฐานะที่เป็นนักร้องนั้นค่ะงานโชว์ก็ไม่มีแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะคะ
จำเป็นต้องอยู่บ้านค่ะก็เลยได้แต่แต่งคอนเทนต์เพลงใหม่ออกมาคู่กัน
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าต้องตั้งใจฟังให้ดีนะ
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่แจ๊คกับคุณผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องนะ
อยากรู้ไหมว่าร้องว่าอะไรเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งนักร้องนะคะ คุณแจ็คแฟนฉันตอนนี้เป็นนักร้องแล้ว เออใช่
คนนี้เขาคิวงานแน่นมาตลอดทั้งปีนะคะ
ต่อให้โควิดกลับมางานเขาก็ยังแน่นเหมือนเดิมคุณผู้ชม
ไม่เชื่อดิฉันให้ดูตารางคิวเลยที่หนุ่มแจ๊คเขาโพสต์โชว์ไว้แบบนี้คุณผู้ชม

ไปเจ้าพญากรุงเทพเดิมเต็มไปหมดเลยยาวเหยียดคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะมีทั้งไปเห็นบอกว่าเธอดูดีๆนี่นะคะ
ไปรักษาโรคใดไลฟ์ขายของเล่นเอารถไปล้าง
มีวิคตอเรียด้วยมีโนอาอะไรอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเป็นแนวขำนะคะซึ่งนะคะ
นี่ก็คือคิวงานที่หนุ่มแจ๊คเขาภูมิใจนำเสนอนะคะ
มีงานทุกวันแน่นไม่แพ้ระดับพระเอกเลยจริงนะคะ
โอ้โหก็คือเป็นการโพสต์แก้เครียดเลยเนาะ
แต่คงไม่ได้ไปแล้วนะคะช่วงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วง
พาแม่ไปทำบุญเตะบอลกับวง
แจ๊คหลายโลกเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
เออก็แก้เครียดไปนะคะคุณผู้ชม
ไปต่ออีกหนึ่งหนุ่มละกันคนนี้ยังเป็นนุ่มอยู่นะ

ลุงรงจาตุลงค่ะโพธารามนี่เอง
อย่างที่ทราบกันว่าลุงลงเขาเปิดร้านอาหารนะ
ขายหมูหันอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ซึ่งพอโควิดสิบเก้ากลับมารอบนี้ลุงลงบอกเลยว่า
โอ้โหยิ้มกับงานที่ถูกระงับเลยจ้ะ

รายการบางรายการโอ้โหหนังหอแต๋วแตกก็ถ่ายไม่ได้
โลเคชั่นขอให้หยุดถ่ายในเดือนนี้
เมษานี้บอกเลยว่าโอ้โหว่างเพียบสบายไปพักผ่อนไปยาว
แต่ว่าถึงแม้แคปชั่นของลุงลงนะคะจะออกมาแนวเศร้านะ
แต่ภาพของลุงลงคุณผู้ชมค่ะที่เขาโพสต์ไว้ดูซะหน่อยนะ
มันจะได้เพิ่มรอยยิ้มให้กับพวกเราคุณผู้ชมค่ะ
ก็สื่อไปในนะว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
ให้รับมือต่อสู้กับโรคนี้ไปให้ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ

ว่าทุกคนเนี่ยเอ๊ะทำไมเราสุ่มเสี่ยงหรือเปล่าเราเป็นหรือยัง